กว่าจะรู้ตัวว่าเป็นเศรษฐีใหม่

เพราะว่าคุณลุงคุณป้าซื้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายน

คุณลุงก็เลยบอกว่าเอ้าถ้ามันถูกนะเดี๋ยวแบ่งให้ใช้เงินใช้พันหนึ่ง
ลูกสาวก็เลยตรวจลูกสาวบอกแม่พ่อถูกสิบสองล้าน
โอ้โหแต่ลูกตรวจถูกงวดใช่ไหม

แต่ทีนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าเมื่อกี้บอกจะแบ่งให้หนูพันหนึ่งใช่ไหม
หนูเพิ่มได้ไหม แบ่งหนูเพิ่มได้ไหมนะ
นี่แหละครับคือหน้าตาเศรษฐีรายใหม่ของอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คือคุณลุงเสรีและคุณป้าสนองกกขุนทศ
ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลขแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สองใบสิบสองล้าน
คือมันเป็นงวดตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เพิ่งจะตรวจแล้วก็เพิ่งรู้ว่าครอบครัวตัวเองถูกรางวัลใหญ่
คุณป้าสนองเล่าให้ฟังบอกว่าป้าชอบซื้อลอตเตอรี่

ซื้อแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าก็เก็บไว้แบบนั้นเลย
พอไม่ถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวก็ไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นอีกเลย

คือส่วนใหญ่คนซื้อลอตเตอรี่มักจะหวัง
เลขท้ายแค่สองตัวสามตัวแค่นั้นแหละนะครับ
พอสองตัวไม่ถูกก็เออปล่อยไปก่อน

และตอนนั้นคือวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ป้ากำลังนั่งจัดต้นหอมเพื่อส่งขายอยู่
ลูกสาวที่ทำงานในอำเภอเมืองนครราชศรีมากลับมาบ้าน
ป้าก็เลยขอให้ลูกสาวช่วยตรวจลอตเตอรี่ให้หน่อยสิ
แต่ลูกสาวก็อิดออดอิดออดนะฮะ

บอกว่าถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวจะแบ่งให้ใช้สักพันหนึ่งเอาไหมลูก

พอตรวจไปได้สักพักลูกสาวนะคุณโอ้โหกระโดดเหยิง

บอกแม่แม่ทำไมเก็บไว้ตั้งนานไม่ตรวจสักที

แล้วก็รีบไปที่สพหินดาดไปเฮกันที่นั่น
ไม่ใช่หรอกไปลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็เดินทางไปขึ้นเงินกับกองสลาก
โดยเงินรางวัลทั้งหมดฝากธนาคารไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตั้งใจจะเก็บเงินไว้ใช้หนี้ทกศด้วย
ให้เป็นทุนการศึกษาของลูกชายอีกสองคนที่กำลังเรียนอยู่
พร้อมจะแบ่งบางส่วนไปทำบุญด้วย
คุณสืบสกุลแล้วนอกจากเขาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
ดิฉันอยากรู้ที่มาที่ไปเลขคุณป้าคุณลุงเขาบอกไหม
คุณป้าบอกโอ๊ยก่อนซื้อเลขนี้เสียงมันแว่วเข้าหูเอง

คือคุณป้าบอกแบบนี้
บอกว่าช่วงก่อนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน

นี่หนูคือป้าเนี่ยนะ
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนก่อนงวดนั้น
ป้าก็นอนพักกลางวันอยู่ใต้ร่มไม้ในไร่
แล้วก็อยู่ระหว่างครึ่งหลับครึ่งตื่น

ใช่โดยเสียงปริศนานั้นได้ย้ำเลขนี้หลายครั้ง

คุณป้าเลยบอกจำได้แม่นเลยจำขึ้นใจเลยนะฮะ
จากนั้นก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขหกเจ็ด
แต่จำไม่ได้ว่าเลขชุดที่ถูกรางวัลที่ซื้อซื้อที่ไหน

หรือว่าตลาดนัดสำเพ็งโคราชกันแน่

คือถ้าบอกที่มาเนี่ยชาวบ้านก็จะตามไปที่นั่นแหละ

คุณป้าเขาบอกว่าเสียงแว่วเข้ามาในหูนี่คือแค่หก
ไงแต่เลขตัวหน้าคือป้าเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ไปเลือกมา
นี่เมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงแว่วนะที่คุณอริยาเล่าเนี่ยแว่วมาตลอดเลยเลขเยอะแยะไปหมดเลย